รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
และไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
คำถามความรักเข้ามาเยอะมากจริงนะคะ
คือถ้าใครมีความสุขก็คงจะไปสุขกับคู่ของตัวเอง
แต่ถ้ามีความทุกข์เราก็จะมาแบร์ความทุกข์กันตรงนี้ได้นะคะ
ยังคงยืนยันเสมอว่าเรื่องเศร้าแค่เล่าก็เบาลง
และหลายปัญหาความรักไม่ได้อยากได้คำตอบ
อยากได้คำปลอบก็มาทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใครมีคำถามอยากจะส่งเข้ามาก็ส่งมาได้ทางอีเมลก็ได้นะคะ
เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะเลือกมาตอบกันในช่วงเวลาแบบนี้ล่ะ
วันนี้มีคำถามจากน้องคนหนึ่งส่งเข้ามานะคะ
อย่างแรกผมอยากบอกว่าผมติดตามฟังรายการพี่มาตลอด
แต่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจากคนฟังจะกลายเป็นคนขอคำปรึกษาซะเอง
ไม่ต้องแปลกใจค่ะในวันที่เราหัวใจปกติดี
ฟังเพลงสักเพลงการฟังเรื่องราวสักเรื่องราวหนึ่ง
เราอาจจะแค่รู้สึกก็เป็นเรื่องซ้ำบนโลก
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเรา
เรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมอาจจะดูเป็นเรื่องใหม่ที่เราไปไม่เป็นนะคะ
หลายๆคนก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ผมทุกข์ใจมากครับ
ผมคบกับแฟนมาห้าปีคบกันแบบผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะคะ
ที่ผ่านมาก็ดีมาตลอดนะเราแต่งงานและวางแผนมีครอบครัวด้วยกัน
ผมกับแฟนคบกันมาในระยะเวลาแบบนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้ว
แต่แปลกตรงเก้าเดือนหลังแฟนผมเขาดูเหนื่อย
เพราะระยะทางระหว่างห้องกับที่ทำงานห่างกัน
เธอก็เลยบอกว่าขอย้ายออกไปเพื่อที่จะไปทำงานได้สะดวกขึ้นได้ไหม
และผมเนี่ยก็จะแวะไปหาและบางทีเธอก็กลับมานอนที่ห้องบ้าง
คบกันแรกเธอเคยถามผมครับว่าอะไรที่จะทำให้เราเลิกกัน
ผมบอกไปว่าถ้าจะเลิกกันก็คือวันที่เธอไปมีอะไรกับคนอื่น
คือสิ่งที่ผมรับไม่ได้มากที่สุดและเมื่อเดือนที่ผ่านมา
เธอก็มาถามผมว่าแล้วถ้าเธอมีลูกล่ะแต่ไม่ใช่ลูกผม
ผมจะเลี้ยงไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยผมดูแลได้เดี๋ยวนะน้องแปลกไหมล่ะ
ทำไมอยู่อยู่ถึงถามคำถามแบบนี้ล่ะ ใช่ป่ะคะจริงๆคำถามที่เขาถามอะ
เป็นคำถามที่ไม่ควรถามคนที่เรารักจะตายไปเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ
ไม่ใช่ทำแล้วมาถามนะ ช่วงสองเดือนหลังผมเห็นเธอแอบร้องไห้บ่อย
ถามก็ไม่บอกว่าอะไรชวนเปลี่ยนเรื่องคุยจนวันที่เธอมาสารภาพกับผมว่าเธอท้องสองเดือนแล้ว
เธอร้องไห้สำนึกจากการกระทำนั้น ในนาทีนั้นผมอึ้งคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะทำยังไง มันชาไปหมด ได้แต่จับมือเธอแล้วก็ให้กำลังใจ
น้องเก่งเนอะให้กำลังใจว่าอะไรอะคะ สู้ต่อไปนะ ไม่เป็นไรนะนอกใจฉันฉันโอเคเหรอหรือยังไงผมรู้นะว่านั่นไม่ใช่ลูกผมเพราะเราไม่มีอะไรกันหลายเดือนแล้ว
ตอนนี้ผมสับสนมากเป็นห่วงเธอเพราะรู้ว่าผู้ชายที่ทำเธอท้องไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเขาก็หาข้ออ้างสารพัดที่จะไม่คุยกับเธอ
อันนี้เธอเล่าให้ผมฟังนะครับ สถานการณ์ของเธอตอนนี้ก็แย่ ญาติตาย รถชน ลูกป่วย คือเธอมีลูกติดอยู่คนหนึ่งแล้ว ผมไม่รู้ควรจะทำยังไงดี ทั้งรักและทั้งห่วง
แต่ผมก็รับไม่ได้ที่เธอมีอะไรกับคนอื่นในวันที่ผมพยายามสร้างทุกอย่างให้กับเรา ผมบอกกับเธอว่าถึงเราจะเป็นคู่ชีวิตไม่ได้แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้และหากลูกเธอคลอดผมจะเป็นพ่อบุญธรรมให้
พี่ว่าผมทำถูกหรือเปล่าครับที่ปล่อยให้คนที่ผมรักต้องดำเนินชีวิตแบบนี้คนเดียวผมสับสนรู้สึกเห็นแก่ตัวผมสงสารเธอใจหนึ่งก็อยากดูแลเธอและลูกแต่อีกใจก็ขัดแย้งมันคิดวนไปวนมาไม่รู้จะทำยังไง ผมควรทำยังไงดีครับพี่อ้อยครับ เข้าใจน้องเลยอะค่ะ อยากกอดน้องแน่นๆนะเพราะว่าพี่ว่าตอนนี้น้องต้องการกำลังใจ

ยืนนิ่งๆสร้างพลังให้ตัวเองก่อน คือในโลกนี้เนี่ยไม่มีเรื่องไหนมันใหญ่เกินไปค่ะเรามีแค่เรื่องใหม่ที่ยังรับมือไม่ไหวในตอนแรก และหลายๆปัญหานะการนิ่งให้ได้อันนี้คือยากที่สุดแต่ถ้าเราไม่หยุดเพื่อจะให้เวลาทำงานบ้างนะเราอาจจะตัดสินใจพลาดหรือแม้แต่ไปสร้างปัญหาใหม่ๆทั้งที่ใจเราไม่ได้อยากแก้ปัญหาด้วยวิธีนั้นจริงๆนะคะสิ่งที่แฟนน้องทำ พี่ไม่แน่ใจ
ว่าเขาอะรู้สึกเจ็บช้ำกับความรู้สึกผิดหรือเปล่า ผิดกับการทำร้ายจิตใจเรา ไม่ใช่ผิดเพราะถูกจับได้นะคะ มันคนละเรื่องกัน อย่าชิงให้อภัยทั้งที่ใจเขายังไม่ได้รู้สึกผิด คือแค่อยากรู้จริงๆอะค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความพลาด หรือคือความประมาทที่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ คือตั้งใจจะนอกใจอะค่ะ แต่ประมาทที่ป้องกันตัวเองไม่ทันจนท้อง เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย แปลว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอจะหยุดที่เราคนเดียวนะ
ถ้าจบจากปัญหาคนนี้ไปเดี๋ยวสุดท้ายก็ไปมีคนอื่นอีกถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่แคร์สุขทุกข์ของเราว่าจะเศร้าขนาดไหนในวันที่เขานอกใจ และด้วยปัญหาสารพัดที่น้องเล่ามาค่ะตอนนี้เขาญาติตายรถชนลูกป่วยไม่ได้ช่วยทำให้การที่เขานอกใจผิดน้อยลงนะคะ อีกอย่างนะการที่น้องบอกว่าไม่มีอะไรกับภรรยาหลายเดือนแล้วคืออันเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร อันนี้พี่ต้องถามก่อนความสุขในการใช้ชีวิต

ความสุขจากคนอื่นหรือเปล่า พี่เชื่อเสมอว่าปัญหาความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะเราดูแลเธอได้ขนาดนั้นไหมและเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไปหาความสุขจากนอกบ้าน คราวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะหลายๆครั้งพี่อ้อยจะพูดว่าเฮ้ยถ้าในเวลาที่เรายังมีกันต้องอยู่ดูแลกันให้ดีนะดูแลกันให้เต็มที่อย่ามารู้สึกเสียใจในวันที่เราทำไม่เต็มที่แล้วเธอไปจาก
เราแล้ว แต่ถ้าทั้งหมดน้องบอกพี่อ้อยว่าเฮ้ยผมดูแลเขาดีที่สุดแล้วพี่ แล้วเขายังนอกใจ ก็ให้ถือว่าเธอก็คงไม่ได้ควรค่ากับหัวใจดีๆของเรานะคะ เคยมีนะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งมานั่งคุยในรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว น้องรับเป็นพ่อให้กับลูกของภรรยาที่เขาไปท้องกับคนอื่นมา เพราะเขารักมากค่ะ แล้วก็ไม่อยากเสียเธอไป คือเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงเด็กมาจนกลายแบบรักมากอะรัก
เป็นลูกของตัวเองไปเลยอะค่ะ แต่ที่สุดแล้ววันหนึ่งภรรยาก็กลับไปนอกใจอีกอยู่ดี คือที่เล่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมีจุดจบแบบนี้นะคะ แค่อยากบอกว่ามีนะที่เขารักกันมาก จนอยากรับผิดชอบชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เกิดจากการที่ภรรยาทรยศนอกใจ แต่ถ้าน้องรู้สึกว่ารับไม่ไหว พี่ว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่น้องต้องถูกตำหนิอะค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็อะกลายเป็นเพื่อนที่รับรู้สุขทุกข์ของกันและกัน ช่วยเธอได้ในมุมที่อยาก

พอที่จะไม่ไปทรมานกับคนที่ทำลายความไว้วางใจของเราไปแล้ว
คือในวันนี้ไม่มีทางเลือกไหนดีที่สุดนะคะ

แค่พี่จะบอกว่าช้าค่อยในวันที่อ่อนแอ
อย่าเพิ่งเพิ่มแผลใหม่โดยการรีบตัดสินใจ
ถ้าเกิดตัดสินใจอะไรเร็วไปแล้ววันหนึ่งข้างหน้ากลับมาเสียใจทีหลัง
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ
ทางเลือกที่น้องเลือกคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะจุดที่ต้องเลือก
ที่สำคัญเราเลือกคนเดียวไม่ได้นะคะ
ต่อให้น้องแอ่นอกรับเป็นพ่อก็ต้องรอดูว่าเธอพร้อมแค่ไหนและยอมหรือเปล่า
และเช่นเดียวกันถ้าน้องพร้อมจะให้อภัยแต่ในใจยังระแวง
เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแรงผลักให้เขาไปรักคนอื่นอยู่ดี
ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกไหนต้องใช้เวลา
และเมื่อเลือกไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบในทางที่เราเลือกด้วย
คิดอะไรไม่ออกให้เวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่ง
ความจริงอยู่ตรงหน้าก็ต้องกล้ายอมรับความจริง
บอกกับเธอว่าเราเสียใจนะและยังไม่อยากตัดสินใจอะไรตอนนี้
แต่จะทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด
ให้เธอดูแลตัวเองดีเพราะตอนนี้กำลังจะเป็นคุณแม่แล้ว
ผลใดก็ตามที่เกิดกับคุณแม่จะส่งต่อไปยังลูกนะคะ

ให้เวลาทำให้ใจเธอเข้มแข็งขึ้น
และใจเราก็เข้มแข็งด้วยเช่นกัน
พอเวลาเคลื่อนตัวไปค่ะเดี๋ยวเราจะได้คำตอบที่ชัดเจน

ไม่มีทางเลือกไหนที่ต้องทำ
มีแต่ทางเลือกที่อยากทำเท่านั้น
และไม่ว่าจะเลือกยอมรับลูกในท้องแล้วเดินหน้าต่อ

การไม่ยอมรับในสภาพอื่นสุดแท้แต่น้องเลย
สารภาพแบบนี้มันเป็นเรื่องยากค่ะ
ตอนนี้น้องกำลังเสียใจเสียศรัทธากับคนที่ตัวเองรัก
เพราะฉะนั้นพี่ยังคงยืนยันว่าน้องต้องใช้เวลา
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้องจะเป็นพ่อของเด็กคนนั้นหรือเปล่า
ปัญหาคือเธอนอกใจ
เพราะไม่รักเรามากพอที่จะหยุดที่เราคนเดียว
ถ้าจะมองว่าน้องเห็นแก่ตัวแล้วแฟนน้องเห็นแก่ใครอะคะ
ถึงได้ทำร้ายจิตใจเราได้ขนาดนี้
รักเขาแค่ไหนยังไงก็ต้องรักตัวเองนะ
อย่าอดทนเพื่อใครจนใจร้ายกับตัวเองก็แล้วกัน

แต่อย่าถึงกับให้โอกาสแต่เขา
ปิดโอกาสตัวเราที่จะมีความสุขแล้วกันนะคะน้อง

สองแขนของเราก็ต้องมีไว้กอดตัวเองให้แน่นที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ
อยากส่งคำถามเข้ามาบ้างก็ส่งเข้ามานะคะ

วันนี้ทำไมเราอ่อนแอ

ให้รู้ว่าวันที่น้องสุขที่สุดน้องจะบอกใคร

ยังมีใครที่น้องพอจะฟ้องได้
ยินดีเป็นคนตรงนั้นเสมอนะคะ
ดูแลกายและหัวใจให้แข็งแรงแข็งแรง
แล้วเจอกันรอบหน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ